ใช่ครับตอนนี้น้องเปิดใจที่จะคุยแล้วนะครับว่าความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ซึ่งในในเบื้องต้นเนี่ยก็ เป็นความไม่ตั้งใจนะครับเป็นความไม่ตั้งใจเป็นอุบัติเหตุ นะฮะ
ซึ่งอาจจะเกิดการที่ว่าน้องเนี่ย เอ่อเป็นเป็นเยาวชนนะฮะ
แล้วก็ต้องดูแลทั้งครอบครัวคุณแม่นะครับ ดูแลลูกตัวเอง
ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยต้องลูกๆของน้องเนี่ยต้องจากไปนะครับโดยโดยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ
สามีเขามีส่วนรู้เห็นการกระทำนี้ไหมหรือว่าน้องนิ่มคนเดียว
ไม่มีครับก็คือสามีเนี่ยน้องเขาจะค่อนข้างกลัวนะครับว่าถ้าเกิดสามีรู้ น้องก็อาจจะเป็นอันตรายนะครับ
นี่เป็นที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมด ที่น้องเองเนี่ยไม่อยากให้ใครรู้นะครับ
ก็คือทางมูลนิธิวินวินนะครับ เราได้ส่งทีมงานมาประสานตั้งแต่วันแรกๆนะครับ โดยเฉพาะทางคุณอ้อเนี่ยเข้ามาตั้งแต่วันเนิ่นๆที่จะมาช่วยหาน้องนะครับ
ทีนี้สิ่งที่เราพบปะในพื้นที่ก็คือชาวบ้านนะครับ แล้วก็ตัวน้องเองเนี่ย ไม่ไม่ไม่มีความ เรียกว่าอะไรดี ไม่มีความเชื่อมั่นนะครับ
หรือไม่สบายใจที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐ มันทำให้พวกเราเนี่ยมาเป็นผู้ประสานงานนะครับ ให้ความไว้วางใจกับชาวบ้านแล้วก็ตัวน้องนะครับ
จนเป็นที่มานะฮะที่น้องเปิดใจพูดคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐ พูดคุยกับตำรวจนะครับ แล้วก็กล่าวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็โดยมีทั้งคุณอ้อนะครับ แล้วก็คุณออยวิภารานิ่มทองนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการที่ ทางตำรวจพาน้องเข้าไปสืบสวนสอบสวนนะครับ
แล้วก็หากมีการกระทำความผิดนะครับ ก็อาจจะมีการแจ้งความ โดยกระบวนการเนี่ยก็จะมีทั้งอัยการ มีทั้งนักจิตวิทยา มีทั้งพมเข้ามาร่วมกับตำรวจนะครับ ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะฮะ
ส่วนมูลนิธิเองเนี่ยหลังจากนี้เราก็จะช่วยเหลือนะครับครอบครัวน้อง
เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้อย่างความสบายใจ
เราก็จะเข้าไปดูแลคุณแม่ซึ่งมีอาการอัมพฤกษ์
จากการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ
เราก็จะเข้าไปช่วยดูแลเพื่อให้น้องเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยความสบายใจ
นะครับแล้วก็พูดเปิดเผยความจริงออกมาอย่างเต็มที่
เราก็จะดูแลไม่ให้คนข้างหลังเนี่ยของเขามีปัญหา
จากนี้ไปมูลที่เนี่ยก็จะ ต่อสืบสืบสาวเรื่องนะฮะ
เรื่องนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้กระบวนการเนี่ยไปถึงที่สิ้นสุดนะครับ
แล้วก็กระจ่างว่าความจริงคืออะไร นะครับ
ณ ตอนนี้ คือน้องยอมเปิด ใจที่จะคุยแล้วใช่ไหมคะเล่า รายละเอียดข้อเท็จจริง เขารับ ว่ายังไง บ้างนะคะใช่ครับ
ใช่ครับตอนนี้น้องเปิดใจที่จะคุยแล้วนะครับว่าความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้น นะครับ
ซึ่งในในเบื้องต้นเนี่ยก็ เป็นความไม่ตั้งใจนะครับ
เป็นความไม่ตั้งใจเป็นอุบัติเหตุนะฮะ
ซึ่งอาจจะเกิดการที่ว่าน้องเนี่ย เอ่อเป็นเป็นเยาวชนนะฮะ
แล้วก็ต้องดูแลทั้งครอบครัวคุณแม่นะครับ
ดูแลลูกตัวเอง ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะ
แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยต้องจะเอ่อลูกๆของน้องเนี่ยต้องจากไปนะครับโดยโดยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ นะครับ
เบื้องต้นเขามีท่าทีเครียดหรือกังวลอะไรไหมคะกับการสอบปากคำ คือแรกๆน้องก็เครียดนะครับ

มาอยู่ในสถานการณ์ที่มีหลายๆคนมารุมนะฮะ
มีผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านมารุมเนี่ยน้องก็จะมีความเครียดนะครับ
แต่เนื่องจากทีมงานมูลนิธิเราเนี่ยก็ก็อยู่กับน้องตั้งแต่วันแรกๆ
ทำให้น้องเนี่ยก็มีความสบายใจเวลาที่อยู่กับพวกเรานะครับ
พอน้องเนี่ยเข้าน้ำเนี่ยก็เริ่มที่จะเอ่อเปิดใจแล้วก็พูดคุยมากขึ้นครับ
แล้วแล้วน้องนิ่มเขาได้พูดไหมอะคะว่าสามีเขามีส่วนรู้เห็นการกระทำนี้ไหมหรือว่าน้องนิ่มคนเดียว
ไม่มีครับก็คือสามีเนี่ยน้องเขาจะค่อนข้างกลัวนะครับว่าถ้าเกิดสามีรู้ น้องก็อาจจะเป็นอันตรายนะครับ
นี่เป็นที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมด ที่น้องเองเนี่ยไม่อยากให้ใครรู้นะครับ
เพราะ น้องมีความรู้สึกว่าอยู่ในครอบครัวเนี่ยไม่สามารถเปิดใจให้กับใครได้ นะครับ แล้วก็เปิดใจให้กับมูลที่เรา
หมายถึงว่าวันที่เกิดเหตุอะค่ะในพุทธเองเนี่ยทราบไหมคะว่าน้องนิ่มทำน้องตกพื้นแล้วก็เอา ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบครับ ไม่ทราบใช่ไหมคะ ตกลงตกลงว่าจังหวะที่ตกพื้นนะคะเป็นเป็นเกิดจากที่ พาน้องกินนมหรือว่าพาน้องอาบ
เราจะโฟกัสในการตามหาตัวตัวเด็กน้อยที่กำลังหายไป
ในส่วนของแม่เด็กเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ยังยังกลัวหรือหวาดระแวงที่จะให้ข้อมูลต่างๆกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะว่าด้วยการที่เราเนี่ยคุกคลีกับเด็กและสตรีมาเยอะนะคะ
เราก็เลยใช้ความที่เรากันเองมากกว่าที่คุยกับน้อง
พยายามพูดกับเขาให้เขาสบายใจ
แต่ช่วงแรกเองเนี่ยแม่กับพ่อเขาก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจกับเรา
ยังมีความกังวลซึ่งซึ่งเราดูออกว่าน้องเนี่ย
แม่ของน้องต่อเนี่ยมีความรู้สึกกังวลไม่กล้าพูด
แล้วพอเรามารู้สาเหตุลึกๆบางสิ่งบางอย่างที่ตอนนี้มันเป็นดราม่ากันในโซเชียล
ในสังคมเราตอนนี้ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ผลกระทบมาจากสิ่งแวดล้อม รอบข้างตั้งแต่น้อง

คนที่ไม่รู้ก็อาจจะรู้สึกเกลียดชังว่าทำไมทำกับลูกแบบนี้
แต่พอเรารู้ข้อมูลลึกๆแล้วเนี่ย
ในมุมอีกด้านหนึ่งของสังคมที่มันเป็นด้านมืดเนี่ย

ซึ่งพอเรารู้เรื่องเมื่อวานเนี่ยตัวอ้อเองก็ก็มีร้องไห้นะ
พอเขาเล่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ย
เรารู้สึกว่าเด็กคนนี้ต้องมาเจออะไรขนาดนี้เหรอ
เราต้องกลับมามองอีกว่าสังคมเราควรจะปรับ

แล้วเด็กอายุสิบเจ็ดปีอะค่ะ อ่า
ด้วยความที่เขาเลี้ยงลูกคนเดียว

เจ็ดปีอะบางคนให้นมลูกยังไม่เป็นเลย

ในเมื่อหนูปรึกษาใครก็ไม่ได้
ทำไมถึงไม่บอกบอกแฟนวันนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น

อันนี้คือคำพูดของของมิ่น

นิ่มที่ยังไม่กล้าพูดแต่แรกเลยคือ

ถ้าเขาโดนจับ แม่จะอยู่ยังไง

ทางเราเองก็เลยบอกว่านิ่มไม่ต้องกลัว

ในส่วนของการทำกายภาพบำบัด

เราไม่ได้มองว่าเราหิวแสงหรืออะไรนะคะ

ที่ต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งเราก็ยังเป็น
เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เรามองแค่นั้นจริงๆ
ตอนนี้ก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เป็นคนที่จะสอบสวนน้องอีกทีหนึ่ง